ส่วนเมนูต่อไปที่จะพาไปดูก็น่าสนใจเหมือนกัน
เป็นเมนูพื้นบ้านที่ใช้คำว่า
อืมแซ่บอิหลีหรอกระดอกกระเดี้ยเลยจ้า
ไปค่ะที่ตำบลโคกระชายนะคะ
อยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาจ้า
ตอนนี้ชาวบ้านไม่ต้องออกไปไหนไกล
ก็คือไปเก็บป่าแถวบ้านเขานี่แหละแบบนี้แหละ
เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าร้อนใช่ไหม
น้ำมันแรงน้ำมันลงก็สามารถลงไปจับปลากันได้นะคะแบบนี้ก็มีทั้งปลาช่อนปลาดุก

และปลาช่อนกับปลาดุกเหล่านี้มันเป็นวัตถุดิบอย่างแซ่บเลย
ของเมนูที่มีชื่อว่าหลามปลาไข่มดแดง
หาปลาอย่างเดียวมันไม่พอคุณค่ะ
เพราะว่าเราชื่อว่าหลามปลาไข่มดแดงเราก็จะต้องไปไปแย่ไข่มดแดง

มันต้องแห่ลงมานะคะนี่ค่ะ
แห่ออกมาสูงมากแล้วก็ได้มาแล้ววัตถุดิบหลักของเราทั้งปลาเอ่ยไข่มดแดง
เอาล่ะคุณคะไปดูเมนูนี้ทำไม่ยากก็คือนำปลาช่อนหรือว่าปลาดุกที่หาได้
มาทำความสะอาดก่อนเนอะมาล้างล้างหั่นเป็นชิ้น
แล้วก็คลุกเคล้ากับเครื่องเทศอย่างเช่นพวกพริกขาตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือหรือว่าน้ำปลานะคะ
เสร็จแล้วสุดท้ายตบท้ายเลยก็คือนำไข่มดแดงไปคลุกผสม

อันนี้ทำแบบนี้นะคลุกผสมเสร็จแล้วตักใส่กระบอกแบบที่คุณพี่เขาทำนะคะ
หลังจากนั้น ใช่หลังจากนั้นอย่างที่บอกเลย สำคัญคือต้องทำให้สุกนะ
ใส่กระบอกเสร็จแล้วปิดจุกกันนะ ปิดจุกให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปเผาไฟค่ะ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีคล้ายกับทำข้าวหลาม
ที่เขาเรียกว่าหลามก็คือใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วไปเผา
เพื่อให้ความร้อนมันทำให้อาหารนั้นสุก
เพราะช่วงนี้เราต้องรับประทานอาหารที่มันสุกไงคุณ
สุกแล้วจ้าเทออกมาเลยจ้า
เฮ้ยออกมาออกมาออกมาออกมาออกออกออกแล้ว

ตานี่แหมมันก็ดูน่ากินน่าทานอยู่นะ
ใช่แล้วก็คือมันจะได้กลิ่นหอมอ่อนจากการหลามด้วยไม้ไผ่ด้วยนะคะ
เป็นเมนูพื้นถิ่นที่ หาทานก็จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายแหละ
แต่ชาวบ้านในพื้นถิ่นเขาก็ทำทานกันแบบนี้
ในเฉพาะช่วงที่มีไข่มดแดงหรือว่าช่วงนี้น้ำมันลดลงแบบนี้ก็จะหาทานได้
บอกเลยว่าแซ่บค่ะแซ่บอิลีอีล้อกระดอกกระเดีย